ส่วนที่ประจวบคีรีขันค่ะเมื่อวานี้ผู้ชายเป็นชาวอเมริกัน
อายุหกสิบเจ็ดปีมีอาการเครียดจัดก็เลยปีนออกไปที่ด้านหลังคอนโด
มายืนอยู่แบบนี้นะคะเห็นไหมคะเกาะอยู่ข้างคอมเพรสเซอร์แอร์
แล้วก็ทำท่าเหมือนจะกระโดดลงมาหลายครั้ง
คนที่เห็นอยู่ด้านล่างโอ้โหตกอกตกใจเนี่ยนะคะ
และคนที่มาช่วยเกลี้ยกล่อมคือนอกจากเจ้าหน้าที่ที่เขาทำหน้าที่หลักนั่นแหละ
เกลี้ยกล่อมพันรยาค่ะมาเกลี้ยกล่อม
แต่ภรรยาก็ใช้เวลาตั้งสองชั่วโมงนะคะเกลี้ยกล่อม
เขายอมเปลี่ยนใจลงมาแต่โดยดีค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชั้นหกคอนโดเชนในถนนเพชรกะเสมหัวหินนะคะ
คนที่คุณผู้ชมเห็นเกาะอยู่ริมระเบียงเนี่ยชื่อว่านายเกอรี่เคนเซอร์คลาร์ค่ะ
เป็นชาวอเมริกันนุ่งกางเกงขาสั้นตัวเดียวเลย
ปีนออกไปเกาะอยู่บนพื้นที่เป็นแคบระเบียงแคบ
ซอกแคบอยู่ข้างคอมเพรสเซอร์แอร์ที่คอข้อมือด้านขวา
มีรอยคล้ายของมีคมบาดคือตอนนั้นเห็นเลือดไหลโชคแล้วนะ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่พยายามเข้าไปใกล้เขาบอกอย่ามาใกล้เขาอย่ามาใกล้เขา
เจ้าหน้าที่ก็เลยเอาอย่างนี้ดีกว่าติดต่อผู้ที่ใกล้ชิดที่สุดพันรยาค่ะ
ชื่อว่านางสาวนวพรอนัทผลมาช่วยเกลี้ยกล่อม
พูดไปร้องไห้ไปเกลี้ยกล่อมไปสองชั่วโมงค่ะ
คลักใจอ่อน ยอมปีนกลับลงมาด้วยการเข้าห้องพักก่อน
จากนั้นแผลที่เห็นที่ข้อมือแล้วก็ที่คอเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกต้องไปโรงพยาบาลด่วนเลย
ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลหัวหินนะคะตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วแหละ
จากการสอบสวนภรรยาทราบว่าในคลาร์กพักอยู่กับนางสาวนวพรนี่แหละ
คอนโดนี้ซื้อไว้หลายปีแล้วก่อนเกิดเหตุคาดว่ามีอาการเครียด
เห็นบ่นเรื่องโรคประจำตัว และก่อนเกิดเหตุซื้อเบียร์มา
นั่งดื่มอยู่คนเดียวแล้วก็ใช้มีดกรีดตัวเองที่คอแล้วก็ที่แขนได้รับบาดเจ็บ
จากนั้นก็ออกไปยืนอยู่บนระเบียงทำท่าเหมือนจะกระโดดลงไปด้านล่างหลายครั้ง
แต่ถ้าชั้นหกถ้ากระโดดลงมาก็มีบาดเจ็บเหมือนกันเนี่ยนะคะหลายคนก็เป็นห่วงตามเจ้าหน้าที่มาช่วย
แต่สุดท้ายเกลี้ยกล่อมสำเร็จค่ะยอมกลับเข้ามาในห้องค่ะ